ภูเก็ตเช่นเดียวกันค่ะนี่ก็เป็นเหตุการณ์บนท้องถนนนะคะ
ซึ่งอันนี้ก็ขอให้พิจารณาอย่างเร่งด่วนด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์แหกโค้งแล้วตกลงไปที่หาดกะหลิมนะคะ
ในเดือนเดียวเนี่ยเกิดอุบัติเหตุตรงจุดนี้ถึงสามครั้งด้วยกันค่ะ
นี่แหละค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ถนนพระบารมีที่ตำบลป่าตองตรงช่วงทางโค้งหาดกะหลิม
คือรถเก๋งคันนี้ขับมาด้วยความเร็วแล้วเราจะเห็นว่าแหกโค้งพุ่งตกลงไปในหาดในสภาพหงายท้องนะคะ
มีอีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่คุณอภิชาติพันฉลาดนะคะใน เฟซบุ๊ก ของเขาลงเอาไว้
รถเก่งที่หลุดลงไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ริมหาดกะหลิม
แล้วก็มีข้อความบอกว่านี่คือคันที่สามนะคะ ปรากฏว่าคนที่ขับรถเก๋งคันนี้เนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะคะเนี่ยค่ะ
เนี่ยค่ะที่หลุดหลุดจอไปเมื่อสักครู่นี้มาอยู่ที่หาดแบบนี้เลยนะคะ
คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาบอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเลยค่ะ
ในระยะไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์เกิดอุบัติเหตุไปแล้วสามคันเพราะอะไรเนี่ยค่ะอันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม
รถเวลาขับมาด้วยความเร็วหรือถ้าคนขับไม่ชินทางแหกโค้งทั้งนั้นนะคะ
แล้วก็จะจบแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเขาวิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบดูแลแก้ไขหน่อย
เกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามพันตำรวจเอกสุจิน
นินบดีผู้กำกับสภ.ป่าตอง ก็พูดเช่นกันค่ะบอกว่าจุดนี้ไม่มีป้ายเตือนทางโค้งอันตราย
ไม่มีแท่งปูนกั้นขอบทางใครไม่ชำนาญเส้นทางแหกโค้งตกลงไปในทะเลได้รับบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหายมาแล้ว
หลายครั้งเนี่ยลักษณะมันเป็นแบบนี้ค่ะ คือถ้าคนไม่ชินเนี่ยหลุดง่ายเลยนะคะ
ตอนนี้เขาได้ทำหนังสือไปที่ภูมิในการแขวงทางหลวงภูเก็ต
เพื่อพิจารณาตัดติดตั้งป้ายเตือนแล้วก็แท่งปูนกั้นขอบทางป้องกันอุบัติเหตุแล้ว
ตอนนี้ให้สารวัตรจราจรแขวงการทางภูเก็ต
แท่งแบรีเออร์พลาสติกสีส้มมาวางแก้ไขปัญหาชั่วคราวก่อนค่ะ
ก็ฝากดำเนินการโดยเร็วด้วยนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของผู้ที่ใช้เส้นทางนี้ค่ะ